คุณยายใจดีคนหนึ่งนะคะอดีตได้เป็นช่างเสริมสวย
แต่ว่าพอไปเห็นน้องหมาน้องแมวที่แบบจรจัดก็สงสาร
รับมาเลี้ยงดูค่ะตอนนี้ก็ดูแลมากว่าสี่สิบปีแล้ว
น้องหมาน้องแมวมีกันร้อยตัวเลยไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
เผื่อว่าใครอยากจะช่วยด้วยก็จะได้ร่วมแรงร่วมใจสมทบทุนกัน
อย่างหนึ่งที่เห็นคือมันไม่ทะเลาะกันนะครับ
ใช่ ไม่แย่ง อาหารกันทานด้วยนะทั้งหมา ทั้งแมว
ดูสิแบ่งกันทานสบายใจนี่ทักทายสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นพี่เป็นน้องเออน้อง ด่าง เป็น ฝาแฝดใช่ไหมคือสุนัขกับแมวอยู่รวมกันได้
โดยที่ไม่แย่งอาหารกันเนี่ยน่ารักมากเลยนะเป็นภาพที่เราไม่ค่อยเห็นนะ
เพราะว่าเกิดจากการที่เจ้าของเนี่ยนะคะหรือว่าคุณยายผู้อุปการะเนี่ย
เลี้ยงดูมาด้วยกันแมวบางตัวหมาบางตัวเนี่ย
เพิ่งมาจากที่ต่างกันนะคะแต่พอมาอยู่ด้วยกัน
กินด้วยกันนอนด้วยกันเขาก็ผูกพันกันไม่ทะเลาะกัน
ไม่เหมือนคนคนบางคนก็ชอบทะเลาะกันนะ

คือบางทีอาจจะฟันเพิ่งขึ้นก็เลยกัดกัน

ใช่ต้องยกความดีให้กับคุณยายละออสังงาม
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์

ก็เห็นสภาพนี่แหละคุณผู้ชมอาจจะไม่สะดวกสบาย

ทั้งคนและสัตว์ก็อยู่ในเพลิงสภาพลักษณะผูกพัง

แต่บอกเลยว่าที่แห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความรักความเมตตา
ตามภาษาของคนรักสัตว์นะ
ทีมข่าวของเราก็คุยกับคุณยายละออแหละ
ถามว่าทำยังไงมายังไงถึงได้มาเลี้ยงน้องหมา
คุณยายบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยทำอาชีพเสริมสวยมีลูกสาวสามคน
พอเติบโตก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัว

เห็นน้องหมาน้องแมวจรจัดเจ็บป่วยไม่ได้ก็ต้องไปช่วย
แล้วก็ทำแบบนี้มาสี่สิบปี
จนกระทั่งอายุมากขึ้นก็เลยไม่ทำเสริมสวยแล้ว
หันไปทำอาชีพรับจ้างดูแลที่ดินให้กับคนรู้จัก
เพราะว่าจะได้เลี้ยงดูน้องหมาน้องแมวไปด้วย
ก็เลยมาอยู่ในที่ดินแบบนี้นะคะ
นั่นก็คือเจ้าของที่ดินที่คุณยายเคยรับจ้าง
เขาไปพัฒนาที่ดินใหม่คุณยายก็เลยย้ายออกไปอยู่ที่ดินของเพื่อนบ้าน

แล้วก็เอาน้องหมาน้องแมวกว่าร้อยชีวิตนี้ไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมก็คงเห็นแหละว่าแม้จะดูไม่สมบูรณ์ไม่เพียบพร้อม
แต่คุณยายละออบอกว่ามีความสุขดีค่ะ
ดีใจที่ได้ดูแลสัตว์ไร้บ้าน
ส่วนรายได้ยายบอกว่าได้จากสวัสดิการผู้สูงอายุนะคะ
รวมไปถึงการรับดูแลน้องหมาน้องแมวของคนที่เขามีเจ้าของ

ส่วนฝากบอกไปถึงลูกค้านะคะของคุณยาย
ถ้าหากว่าอยากจะให้คุณยายไปเสริมสวยให้ที่บ้านเนี่ย
ไปได้นะบางครั้งเนี่ยก็ไปบริการกันถึงที่เลย
ส่วนเรื่องของการทำมาหากินก็คือการเก็บของเก่าไปขาย

เพราะว่าเป็นรายได้ที่จะเอาไปเลี้ยงให้กับน้องหมา
จะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่ง
เห็นแล้วเป็นไงคะ ซึ้งอะคุณ

เพราะว่าแม้จะยากจนเงินทองแต่ก็ไม่เคยจนน้ำใจ
เอาล่ะใครที่อยากจะช่วยเหลือคุณยายนะครับ อืม
ที่จังหวัดสุราธานี ก็ไปช่วยเหลือกันได้นะครับ ใช่
ไปให้อาหารเจ้าหมาเจ้าแมวที่เห็นอยู่นี้